พูดถึงเรื่องของผลไม้แล้วนะคะเดี๋ยวพาไปดูที่ไร่สับปะรดกันดีกว่า
สับปะรดในจังหวัดตราดนะมีสาวเกษตรกรท่านหนึ่ง
เขานำสับปะรดสายพันธุ์แตงโมมาปลูกในประเทศไทย
เอ๊ะ สับปะรดแต่สายพันธุ์แตงโมรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอะ
มาดูกันหน่อยดีกว่า
สับปะรดสายพันธุ์แตงโม ไม่เคยได้ยินมันจะแตงโมหรือจะสับปะรดกันแน่

คือเราเคยได้ยินอะไรบ้างสับปะรดพันปัตตะเวีย สับปะรดอะไรอีกภูแล ภูเก็ต เคยได้ยินแต่

อันนี้คุณอยากให้ผมไปวัดเหรอ อืมไปเผานี่แหละ เฮ้ยแต่สับปะรดเขาใหญ่อะ ให้ดูกันนะคะสวนสับปะรดของคุณกาญจนานะคะ
อยู่บ้านมะอึกแร็ดหมู่ห้าตำบลหนองบอลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด
เมื่อสามปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณกัญจนาเนี่ยเขามีสามีได้สามีเป็นชาวไต้หวันใช่ไหม
เขาก็เลยนำสับปะรดจากไต้หวันเข้ามาทดลองปลูกที่ไร่ของเขาเนี่ยสามร้อยไร่นะ
จากไต้หวันนะครับ เออเป็นเป็นสับปะรดจากไต้หวันนะคะ
เอามาทดลองปลูกที่ไร่ของตัวเองสามร้อยไร่
คุณกาญจนาบอกว่าสับปะรดที่นำมาปลูกเนี่ยคือพันธุ์แตงโมหรือว่าพันธุ์
เทียนมีมี เทียนมีก็จุดเทียนไป ไม่มีเทียนก็จุดธูป
อะไรของพวกคุณเนี่ย ทูบไม่มี
แล้วมันชื่อพันธุ์เทียนมิมี อ๋อเหรอเทียนมิมีเหรอ
อันนี้พูดจริงปลูกพันแตงโมเนี่ยหรือว่าพันเทียนมิมี่เนี่ย
สับปะรดเนี่ยคือเขาบอกว่าสับปะรดนี้มันหวานแบบหวานปันน้ำผึ้งอะ
จะเป็นสายพันธุ์จะเรียกสายพันธุ์นี้ก็ได้คือมันมีชื่อเรียกหลายชื่อ
แต่มันคือพันธุ์เดียวกันนะเอาเป็นว่าเราเรียกพันธุ์แตงโม
คุณกาญจนาเป็นคนตั้งชื่อให้เองแต่เขายังไม่ได้จดทะเบียน
คือที่บอกว่ามันเป็นสับปะรดพันธังโมเพราะว่ามันผลใหญ่มาก
น้ำหนักเนี่ยลูกละ สามถึงห้า กิโลกรัม และพอผลสุกอะมันจะมีสีเหลืองเปลือกบางนะคะ
เนื้อเนี่ยเยอะมาก แล้วรสชาตินะ หอมหวานนุ่มนวลแถมไม่กัดลิ้น ดูกินอย่างนี้เลยเหรอ
เอาง่ายกินแล้วลิ้นไม่แตก ไม่กัดลิ้นแต่กัดปากถ้ากินเร็ว
อะไรน้องใบตองไม่กัดปากสิ
ของเขาดีคุณภาพดีหวานฉ่ำ
คือกินอะไรก็กัดปากได้ถ้าเคี้ยวเร็วนะคะ
เอาจริงก็คือผลผลิตของเขาเนี่ยคุณภาพดีเนื้อเยอะรสหอมหวานนุ่มนวลไม่กัดลิ้นนะคะ
อารมณ์เขาเลยบอกว่ามันคล้ายกับกินแตงโมเขาก็เลยตั้งชื่อตามนั้น
คุณรู้ไหมว่ามันไม่ใช่กินได้แค่ผลที่สุกแล้วนะ ผลดิบก็กินได้ ยังไงครับ

ส่วนการปลูกอาจจะค่อนข้างพิถีพิถันหน่อยเพราะว่าต้องใช้ผ้ายางคลุมพื้นดินร่องสับปะรด
เพื่อทำอะไรเก็บความชื้นป้องกันโรคป้องกันแมลงนะคะ
ใช้เวลาในการดูแลประมาณสิบสี่เดือนก็เก็บผลผลิตได้
ผลผลิตส่วนใหญ่จะส่งขายประเทศจีน
เฮ้ยไปจีนเลยเหรอตลาดใหญ่นะ
ใช่แล้วก็ส่งขายออนไลน์อะไรแบบนี้เนี่ยแต่ต้องคลุมเอาไว้แบบนี้
สับปะรดพันแตงโมเนี่ยนะคะอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบห้าบาท
ผลจะขายได้ ร้อยถึงร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเลยทีเดียว
เพราะว่าอย่างที่บอกลูกหนึ่งสามถึงห้าโลนะใหญ่มากนะคะ
แล้วก็ยังมีหน่อพันธุ์สับปะรดขายด้วยนะ
หน่อละสิบห้าบาทใครสนใจอยากจะลองเอาไปปลูกสั่งได้เลย
ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ติดต่อคุณกาญจนาหงษ์เลย
ก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่สร้างเศรษฐกิจที่ดีนะ
แต่จะไปปลูกต่ออะไรยังไงเช็คด้วยว่าสภาพอากาศสภาพพื้นดินของคุณเนี่ย

โอ้โหผลไม้ดีน่ากิน